สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ

คุณเนี่ยแหละมาสายมาก โชคดีวันนี้ รายการเข้าช้า โอ้โห ผิด ศีลผิด ศีลห้ากันสุดฤทธิ์เลยนะพวกแก

นี้เป็นวันที่รถติดก็ฝนตกตามที่กรมอุตุเขาบอกเลยแหละพี่

สำหรับ สิบสาม ชีวิตหมูป่าหลังจากที่ ออกมาจากถ้ำแล้วอย่างปลอดภัยนะครับ
และแน่นอนนะฮะในแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขนะครับ
หลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีการเปิดเผยคุณผู้ชมครับ

ซึ่งเช้านี้คือวันที่สิบสองเนี่ยนะครับมี โทษนะฮะมีการทานอาหารได้ตามปกตินะครับ
เดินเข้าห้องน้ำเองได้ทำกิจวัตรประจำวันอื่นได้นะฮะ
ส่วนการใช้ยาฆ่าเชื้อซึ่งเป็นยาปฏิชีวนะนั้น
ยังต้องให้จนครบเจ็ดวันนะครับ
โดยเฉพาะสามรายนะครับที่มีภาวะของปอดอักเสบ
แล้วก็ส่วนล็อตหลังสุดอีกห้ารายนะฮะมีสามราย
เกิดจากหูชั้นกลางอักเสบนะครับ
คาดว่ามาจากการเป็นไข้หวัดเล็กน้อย
ซึ่งหลังการรักษานี่ก็จะดีขึ้นแน่นอน
ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับ
สำหรับสภาพจิตใจอันนี้เป็นเรื่องที่

หนึ่งในการดูแลเรื่องของสภาพจิตใจของน้องแล้วนะครับ
ทางจิตแพทย์เองนะครับก็ได้มีการเข้าไปพูดคุย
สำหรับตัวโค้ชนะฮะซึ่งหลายคนก็ได้มีการกังวลนะครับ
ว่าโค้ชเองคือโค้ชเอกเนี่ยนะฮะ
จะมีความรู้สึกผิดไหมนะฮะ

อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยต้องมีการเข้าไปประเมินสถานการณ์นะครับ
แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะฮะ
แต่ถึงยังไงก็ตามแต่นะฮะก็ฝากถึงสื่อมวลชนด้วยนะครับ
กรณีที่น้องเองกลับบ้านแล้ว
อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการสัมภาษณ์
พูดคุยเพราะว่ากังวลนะครับว่า
จะกระทบต่อสภาพจิตใจของเขาได้นะครับ
ขณะที่ทางด้านของหน่วยซิลเองนะครับ
ก็เรียกว่าต้องมีการตรวจเหมือนกันนะ
เพราะเข้าไปอยู่กับน้องเนี่ยก็เรียกว่าหลายวันนะฮะ

มีการเก็บตัวอย่างเลือดไปด้วยนะครับ

แต่ว่าที่แน่ก็ไม่น่าจะต้องห่วงนะครับ
เพราะว่าสุขภาพร่างกายของหน่วยซิลเหล่านี้เนี่ย
แข็งแรงดีอยู่แล้วถูกไหมครับ
สำหรับทางด้านนายนัทธวุฒิวิบูลรุ่งเรือง

เป็นหนึ่งในสิบสามคนที่เข้าไปอยู่ในถ้ำเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นพ่อของน้องไตต้าอายุสิบเอ็ดขวบเนี่ยนะครับ
บอกว่าตอนนี้น้องก็อาการปลอดภัยดีแล้ว
แข็งแรงดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ
ส่วนคุณหมอเองก็ยังไม่ได้กำหนดวันที่จะให้ออกจากโรงพยาบาล
ก็ได้มีการแจ้งนะครับว่าขอดูอาการก่อนให้ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ
จึงจะมีกำหนดนะครับว่าจะกลับบ้านได้เมื่อไหร่
แต่แน่นอนตอนนี้น้องก็มีการบ่นว่าอยากทานไก่ทอดเหลือเกิน

คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้

ไก่ทอดชุดใหญ่เต็มกำลังเลยนะฮะ
นอกจากนี้นะครับยังบอกนะครับว่าความรู้สึกแรกที่ได้เห็นหน้าน้องนั้น
มีแต่ความดีใจประทับใจที่ได้เห็นน้องปลอดภัย
แล้วก็ประทับใจเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกคน
ที่ช่วยเหลือน้องออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
หลังจากนี้สิ่งแรกเลยที่ให้ทำก็คือ
คงจะให้น้องเนี่ยบวชก่อนนะครับ
ให้น้องได้มีการพักสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจก่อน

เพราะน้องเองก็หยุดเรียนไปนานพอสมควร

เอเจนซี่จากฮอลลีวูดวันนี้คือติดต่อผ่านกงศูนย์

วันที่ก่อนที่ทีมหมูป่าจะออกครบ

เขาคาดคณีที่จะสร้างเป็นหนังแล้วจริง

บอกว่าสถานกงศูนย์ใหญ่ได้รับจดหมายติดต่อ

ของศิลปินนักกีฬานะฮะ
เขาบอกว่าตอนนี้เขามีความสนใจทีมหมูป่า
เรื่องราวด้วยแล้วก็ทีมหมูป่าด้วย
จะนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะฮะ

เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมตามเวลาท้องถิ่นตรง
กับประเทศไทยก็สิบเอ็ดกรกฎาคมนี่แหละ
ว่าอยากจะพบอดีตผู้ว่าเชียงราย
หรือทุกวันนี้จะต้องเรียกว่าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวเนี่ยนะฮะ
คือคุณนรงศักดิ์โอสถาธนากรพบสอรที่จังหวัดเชียงราย
ได้นัดกันศุกร์ที่สิบสามกรกฎาคมเขาจะมาพบ
เขาว่าอย่างนั้นนะคือศุกร์พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะสิบสามกรกฎาคมเขาจะมา
รวมทั้งผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
แล้วก็จะขอดูแลผลประโยชน์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอย่างที่นายกเขาบอก
จะไปสร้างจะไปสร้างต้องมาบอกก่อนต้องมาขออนุญาตก่อน
อันนี้คือนายกตู่บอกแต่ทางนี้เมืองนอกเมืองนาเขาขอดูแลผลประโยชน์
ถ้าสมมุติจะเอาเรื่องการติดถ้ำครั้งนี้ไปสร้างเป็นภาพยนตร์จริงเขาว่าอย่างนั้น
ตอนนี้เขาติดต่อมาที่กรงศูนย์ใหญ่นครรอสแอนเจลิสแล้วนะฮะ
ขณะที่สำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่าภารกิจช่วยเหลือกู้ภัยกลุ่มนักฟุตบอลเยาวชนทีม
เรื่องราวนี้กำลังจะถูกหยิบยกไปบอกเล่า ผ่านภาพยนตร์ฮอลลีวูด อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ครับ
เช่นเดียวกับครั้งหนึ่งเราเราจำข่าวที่เหมืองแร่ชิลีกันได้ไหมครับ
ที่ตอนนั้นติดในเหมืองแร่ชิลีเนี่ยสามสิบสามชีวิตติดข้างภายในในเหมือง

ทำนั่นก็คือเขาบอกว่าติดใต้ดินเนี่ยลึกประมาณเจ็ดร้อยเมตร
แต่อันนั้นเขาติดยาวกว่าเรา คนที่หกสิบเก้าวันฮะ

สิบเก้าวัน ไม่มีน้ำคุณแม่ใช่
เขาไม่มีน้ำใช่ไหมเขาติดหกสิบเก้าวันขึ้นมาไม่ได้หาวิธีช่วย
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยนายไม้นะฮะเมดาวอยนะฮะผู้กำกับรางวัลออสการ์ที่กำกับเรื่องนี้นะ
ระบุว่าเนื้อหาช่วยเหลือกู้ภัยเกี่ยวกับเด็กของไทยเนี่ยจะสร้างเป็นภาพยนตร์
แล้วก็สำนักข่าวของเออทางออสเตรเลียเนี่ยระบุว่าผู้ผลิตของทางออสเตรเลียก็อยากจะผลิตเหมือนกันนะฮะเพียวฟริก
เพียวฟริกก็กำลังรวบรวมข้อมูลภารกิจกรอบกู้ในประเทศไทย
แต่เพียวฟิกซ์มาดูสถานที่แล้วดูเก็บข้อมูลทั้งหมดแล้ว
ออสเตรเลียก็อยากจะทำเพียงแต่ว่าจะระบุนำเรื่องราวของเด็กเนี่ย
ไปสร้างเป็นภาพยนตร์ต้องขอความอนุญาตหนึ่งจากผู้ปกครองจากหน่วยงาน
คือตอนนี้เขาบอกว่าอย่างแรกถ้าแต่ละประเทศ
คุณดูดีนะอังกฤษก็จะสร้างแล้วอเมริกาตอนนี้ติดต่อผ่านกงสุลมาแล้ว
ออสเตรเลียส่งทีมมาแล้ว

แสดงว่าตอนนี้อเมริกาพร้อมที่จะสร้างเรียบร้อยแล้ว
แต่คราวนี้ใครจะเซ็นทางนายกตู่ก็บอกว่า

ร่วมค้นหาปล่องเมื่อวานมดดำได้มีโอกาสเจอเขา

ก็ได้โพสต์ถึงประสบการณ์
ว่าขณะที่เขาเนี่ยค้นหาป่อง

จุดเนินนมสาวที่พี่หนุ่มพยายามจะอธิบายว่า
ตรงนี้เป็นจุดที่เข้ายากที่สุดถูกต้องไหมพี่หนุ่ม

เขาเล่าต่อจากเรื่องแรกที่ได้รับ

อย่างครั้งหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเด็กสองคน
พี่หนุ่มที่ตอนนั้นก็ประกาศว่าเจอแล้วเด็กสองคน

ถึงขนาดเอาฮงเอาฮอไปรับเลยนะฮะ
เสื้อแดงกับเสื้อขาวเสื้อเหลืองอะไรเนี่ย

เราเจอเด็กกันแล้วเด็กไปอยู่บนยอดเขา

สมมุติแองจี้อยู่ข้างล่างเนี่ยแองจี้เห็นแล้ว
ว่าอยู่ตรงนั้นมันมีคนโบกมืออยู่

ถ่ายติดผู้หญิงเป็นเงาผู้หญิงตลอดเวลา

เขาก็หาวิธีกันว่าทำยังไงเราเชื่อ
วินาทีนั้นทำยังไงให้เด็กทั้งสิบสามชีวิตเนี่ยรอด

ตำนานเจ้านางนอนเนี่ยตายเพราะว่าอะไร

ก็ให้ไปเอาปิ่นไปเอาปิ่น
ที่แบบว่าปิ่นแล้วก็ไปทำให้มันคมที่สุด
มาปัก อยู่หน้าถ้ำ
อย่างที่สองก็บอกว่าให้ไปหากระต่าย
กระต่ายมาใส่กงสีม่วง
ซึ่งเราเห็นภาพที่เขาแชร์กันเห็นไหมกระต่าย
กงสีม่วงแล้วไปไว้ที่ศาลเจ้าแม่นางนอน

พี่เห็นใช่ไหมเห็นรูปกระต่าย

ปกติหนูก็ไม่รู้ว่าไก่กินไก่ถั่วเขียวไหม

แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังไม่มีใครพิสูจน์ได้คือ

ให้เอาติดเข็มกัดไว้ที่ท้อง

ขณะที่เขาปฏิบัติงานอยู่เนี่ย

เป็นเรื่องของแสงที่ขนาดที่อยู่ในสถานที่มืด

เข้ามาตรงนี้แต่ก็มีแสงมีตนตะโกน
ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวมีมากมายเลยล่ะ

แล้วเขาจะทำไหมหนังฝรั่งเขาจะทำแบบนี้ไหม

เขาพูดเลยว่าหนังฝรั่งเขาจะเอาเรื่องตอนนี้
เขารวบรวมเรื่องลี้ลับทั้ง

เหมือนกับตอนนี้เรากำลังลุ้นกันอยู่เหมือนกัน

เนี่ยตรงนี้แหละคือทางกรมสุขภาพจิตเนี่ย

คือในอดีตเนี่ยที่เขาลงไปติดอยู่ข้างล่างในเหมืองนะฮะ คือคนกลุ่มนั้นเนี่ย

คนกลุ่มนั้นแทบจะทั้งกลุ่มเลย

คุณดูสิตอนนี้เด็กนี่ขนาดเด็กนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
เรานั่งไล่มาเนี่ยวันนี้กงศูนย์ติดต่อมาแล้วจากอเมริกาถูกต้องไหมฮะ
ทางออสเตรเลียเขาบอกว่าเขาสร้างแน่
ตลอดระยะเวลาเนี่ยถ้าเขารู้สึกว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
มันมีความลื้อลับมันมีตำนานเล่าขานตรงจุดตรงนี้

อย่างที่พี่ก็พูดก็ถูกต้องเหมือนกัน
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทางกรมสุขภาพจิตเขาเป็นห่วงมาก
คือว่าการที่สื่อจะไปสัมภาษณ์น้อง
อย่างเมื่อกี้ที่คุณดำบอกนะว่าใครจะได้น้องไปสัมภาษณ์ก่อนนี้นะ
จริงแล้วเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่ควรจะให้น้องไปสัมภาษณ์ที่ไหน
โดยเฉพาะการตั้งคำถามนะฮะ
การตั้งคำถามที่จะไปถามว่าเข้าไปได้ยังไง

นี่คือการข่มขืนความรู้สึกซ้ำ
มันกลายเป็นการไปตอกย้ำตัวเขาว่าว่า
เขาอาจจะรู้สึกผิดขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ทางกรมสุขภาพจิตเองนะฮะทางจิตแพทย์เอง
บอกยืนยันเลยว่าไม่ควรไปสัมภาษณ์เด็กเหล่านี้

อันนี้ที่เขาฝากเตือนมาฝากบอกมา
อันนี้จริงตามหลักจิตวิทยา
แน่นอนวันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะรู้กันพี่
เขาอยากจะรู้ว่าคุณนรงศักดิ์เนี่ย
ผู้บัญชาการสอรผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว

สรุปแล้วท่านห้อยท้าเวสวรรณ
แล้วก็มีพระเครื่องเลี่ยมทองอีกสององค์ซึ่งเขาไม่ได้ระบุอะไร
แต่ตลอดระยะเวลาการทำงานเนี่ยท่านห้อยท้าเวสวรรณ
ที่จริงมีเรื่องราวอีกมากมายแล้วยังบอกด้วยว่าเก้าวันแรกอะ
วันแรกของเขานะเขาได้นอนรวมแล้วนะห้าชั่วโมง
ส่วนหกวันหลังเขานอนเพียงแค่สามชั่วโมง
แน่นอนอยู่แล้วแหละ ต้องทำงานขนาด รวมแล้วเนี่ยผู้ว่า สิบกว่าวันเนี่ยนอนได้ไม่ถึงสิบชั่วโมง
แต่ว่าโค้ชเอกเนี่ยนะคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาบอกว่าเก่งมาก
เก่งจริงเก่งจริงนะฮะทราบใช่ไหมเขาใช้หินเนี่ยขุดโพรงเข้าไปห้าเมตร
เพื่อให้เกิดความอบอุ่น ให้หินเนี่ยมันมันโอบเอาไว้
เก่งมากนะโค้ชเอกนี่ขอโทษนะโคตรเก่งผมบอก
มีสติมากถ้าเป็นเราเข้าไปเราคิดไม่ได้อย่างนี้นะ
ผมบอกเลยอาจจะแบบ เราคนเมืองเราไม่รู้เรื่องเลย
มันมีสติอยู่แล้วสิอย่างนี้ไม่มีสติอยู่อย่างนั้นได้ไงล่ะ
คนเราบวชมาสิบปีอะเนาะ
นี่คนเราบวชกันเป็นหลายพรรษาก็ไม่มีสติก็มีนะจ๊ะคุณน้องจ๋า
คุณน้องเท่าที่เห็นนะนะจ๊ะ
นี่มาเรื่องนี้ดีกว่ามีเรื่องอะไรอีกไหม

เรื่องผู้ชายอึดมากเลยทีเดียวนะขี่รถจักรยานไป
ก็มีอยู่วันหนึ่งก็เรียกได้ว่าไปมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามันจะอึดอะไรได้ขนาดนี้

นายธานิตนะผู้ที่ตายเนี่ยนะฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านพัก
เสร็จแล้วก็ออกไปเพียงแค่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ย

กลับมาหานางสาวขวัญจิลาแต้มศรีนวลซึ่งเป็นภรรยาของเขาเองเนี่ยนะ
ทราบว่าถูกในไข่แดงอันนี้ก็เป็นนาม
ยังไม่ทราบชื่อจริงนะว่าชื่ออะไรนะเป็นคนยิง
ภรรยาก็เลยรีบส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนะฮะ
โรงพยาบาลสิเก่านะฮะ
ซึ่งก็เป็นเหตุเกิดอยู่บนถนนสาย
ไม้ฟาดคลองลำยองนะฮะ

ส่วนสาเหตุเนี่ยกำลังจะสืบสวนอยู่นะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แล้วผลปรากฏว่าขณะที่ขี่ไปก็โดนอีตาไข่แดง

อุ้ย ยิงเลยเหรอ ยิงเข้ามาที่หลัง
แล้วก็ไม่ทราบด้วยนะว่าอาวุธเป็นปืนในลักษณะรูปแบบไหน
เสร็จแล้วเนี่ยตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองโดนยิงหลังใช่ไหม
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับทันที
เธอลองคิดดูสิหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเนี่ย
กลับมาเนี่ยมาหาภรรยาของตัวเองเนี่ย
แล้วเสร็จแล้วภรรยาก็รีบนำส่งไปโรงพยาบาล

เออไปบอกเมียก่อนว่าโดนยิง

ก็ตายสิสาเหตุเรื่องอะไรนี้ไม่ทราบ
แต่มาทราบทีหลังว่าคนที่ยิงเนี่ยนะ
ชื่อนายคนนองหรือว่าไข่แดงแสงสีจันทร์

แล้วก็นายสุพรัชหรือว่าเล็กทองคำดี

ซึ่งมาตรวจคราบเขม่าวปืนเนี่ย

ที่กองพิสูจน์หลักฐานที่ตรังนะฮะ
ก็เพื่อตอนนี้ก็ทำการดำเนินคดีกันต่อไปนะว่า
ด้วยสาเหตุอะไรหรือว่าคึกขนองยิงกันไปมาแล้วลูกหลงไปโดน

หรือว่าเคยมีเรื่องมีราวกันก่อน

ช่วงหน้ามิสแกรนด์

นี่ไง เออ นี่ไง

ไม่ฉันได้มาสองอันเถอะ เหรอได้มา ได้มาสองอันนะ

ดิฉันรายงานไปในทางที่

ไปค่ะ
นี่เป็นข่าวที่แบบว่าดังไปทั่วโลกจริง

แต่จราเข้เนี่ยหนักถึงหกร้อยกิโล

ก็เขาบอกว่าได้หลายใบเลยนะ
อุ้ย ไม่ได้ตำรวจเขาเร่งเพ่งเล็งอยู่

ว่าตัวนี้เขาใช้เวลาในการจับเนี่ย

ใช่ทางการออสเตรเลียเขาสามารถจับจราเข้ยักษ์ได้แล้วนะฮะ
ที่รัฐนอเทิร์นเทอริวทอรี่นะฮะ

หลบมาติดกับดักในแม่น้ำในเมืองแคทเทอรีน
ทางภาคเหนือของออสเตรเลียเนี่ย
ผู้คนพบเห็นมันครั้งแรกในปี สองพันห้า
อายุของเขาเนี่ยน่าจะสักแสหยิดนะ๖๐ปี
นับเป็นจราเข้น้ำเข็มขนาดใหญ่ที่สุด

เหตุผลที่ต้องตามล่ามัน
เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายต่อประชาชนในพื้นที่

เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของรัฐ

จะพากันมาว่ายน้ำพายเรือ

โดยในออสเตรเลียเนี่ยจราเข้ส่วนมากจะถูกเลี้ยงไว้ในฟาร์ม

เพราะจราเข้สำหรับเขาเนี่ยคืออาหารอยู่แล้ว

เนื่องจากเนื้อจราเข้เป็นที่นิยมมาก
ออสเตรเลียระดับหนึ่งเลยล่ะฮะ

เคยกินแล้วเหมือนเนื้อไข่ไปกินที่ชนบุรีสิได้อยู่
กินทางไปพัทยาเขาจะมีฟาร์มจราเข้
ส่วนอร่อยพี่ตอนแรกหนูก็ไม่กล้ากิน

คุณก็ถนัดคุณกินไข่บ่อยอยู่แล้ว อีบ้า

เขาบอกว่าในขณะเดียวกัน
จราเข้เนี่ยวันนี้มันเป็นอาหารอันโอชะ

เพราะเขาเชื่อว่ามันบำรุงอะไรหลายอย่าง
แต่สำหรับจราเข้ขนาดใหญ่ขนาดนี้

แต่ตัวนี้รู้สึกจะยาวประมาณแค่สี่เมตรกว่า

ตัวที่ใหญ่ที่สุดเคยถูกจับไปแล้วนะฮะเมื่อประมาณ

คือต้อมเลย
ไปดูการประกวดนางงามนะคะ
ตอนนี้เนี่ยก็กำลังแบบว่า

จะทราบแล้วนะว่าใครจะได้เป็นมิสแกรนด์

ซึ่งก่อนหน้านี้เขามีการประกวดชุดประจำจังหวัดกัน
ก็มีด้วยกันทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับ

แล้วในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็สร้างชุดแบบว่าประจำจังหวัดกันแบบว่า
คือธีมให้มันอยู่ในแบบว่าเรื่องราวของในจังหวัดนั้น
อย่างเช่นจังหวัดนี้มีเกี่ยวกับเรื่องชามสังคโลก
หรืออะไรอย่างนี้นางก็จะทำให้มันเป็นธีมอยู่ในนั้น
ว่าเป็นจังหวัดนั้นมีอะไรที่มันเด่นชัด

ไดโนเสาร์เนี่ยเด่นชัดมากเลยนะคะ
ขอเชิญไปชมเลยนะคะจังหวัดขอนแก่น
คือเมืองไดโนเสาร์ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย เป็นชุดไดโนเสาร์ในอำเภอภูเวียงนะคะ
ซึ่งก็ถูกต้องค่ะความสำคัญ
แก่การเรียนรู้ประวัติศาสตร์และก็วัฒนธรรม
ของสิ่งที่มามีชีวิต
โอ้โห ออกมาเป็น อย่างนี้ดูสิแล้วเดิน เหมือนด้วยนะแสดงออกถึงความกล้าหาญ ความ แข็งแกร่ง

นางเดินเองแต่ขาสองข้างนั้นเป็นของปลอม
เข้าใจเปล่าที่มันขี่อยู่นั่นนางก็เดินเอง
พอมาสุดปั๊บนางชักดับ

เป็นตำนานนี่ฉันเรียนถามคำหนึ่งได้ป่ะ

ซึ่งดิฉันว่านะเหมือนอะไรรู้ป่ะ

แล้วก็เครื่องถมเนี่ยเขาเอาต้มยำกุ้งใส่เข้าไป
เดี๋ยวดูตอนมาถึงตรงนี้มีบีบมะนาว

และมีการชิมด้วยนะคะ
เอากระบวยมาตักซุปชิม
เออเออเออเออ

มีค่ะอามาจังหวัดนี้มั้งไหม

เธอไม่น่าจะคิดใช่ไหมว่าจะเป็นแบบว่าอะไรนะ
องค์พระธาตุไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้

คุณไม่รู้เหรอคะว่าท้องนา อ๋อมีนกนกว่านก

กระเทยแต่ละจังหวัดเก่งนะเธอ เข้าใจคำนี้ไหมนี่
มีนกบินไปในทุ่งนา

อะไรนะ หุ่นไล่ กา หุ่นไล่ ฟาง

เกี่ยวมาแล้วนกยังบินอยู่เลย

ให้รู้ซะ นางสวยหรือเปล่าไม่รู้แต่กระเทยเก่งแต่

เอาสงขลาสงขลาคุณคิดว่าสงขลาน่าจะเป็นอะไร?

ใกล้กับทะเลนั่นแหละอยู่ในทะเล

นางเงือก

ก็แบบว่าโลโก้ของของจังหวัดไงจังหวัดสงขลานางเงือก ยกยังไงอะแองจี้
สมิลางแหลมสมิลาไงจ๊ะคุณ
เป็นนางเงือกเป็นตำนานนะคะว่านางเงือกแล้วนั่งดิ
นี่พอ นางเดินมาเสร็จ หันหลังปั๊บจึงได้นำ สัญลักษณ์อันโดดเด่นนี้
นางออกมานางมีหางเป็นของตัวเอง
แล้วนางก็มานั่งเรียบร้อยแล้วก็ใส่หาง
ใส่หางเสร็จสะบัดผมขึ้นมาหนึ่งสองสาม
และนางก็หยิบหวีแล้วก็กระจกมาหวี
นางจะต้องเตรียมพ็อปเองมาเลย
ถูกมีหมดทุกอย่างไปดูตากมันไหม

จังหวัดตากเนี่ยนะคะก็น้ำตกลอซูทีลอซู
นี่เหรอนี่คือน้ำตกค่ะคุณ
ใช่เป็นธรรมชาติหนึ่งในหกของน้ำตกที่สวยที่สุดในโลก

แต่นางก็สวยนะ ใช่ นี่มีอีกคนที่สวยมากฉันอยากให้ดูจังเลยเนี่ย
อะไรนะที่เป็น เงินน่ะเครื่องเงินน่ะเธอ สุรินทร์สุรินทร์ขอดูนางงามสุรินทร์หน่อยได้ไหม มิส
มิสแกรนสุริน นางสวยมากเลยนะ อืม ดูดูดูดู กระเทย อีรุทไม่เคยออกทีวี ไม่ใช่ไม่ใช่ อัน ที่เป็น
ไม่เคยมีคนทำทีวีเหรอครับ มีไหมไม่มีแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ?
ไม่แล้วใครได้เนี่ย ชุด ยังยังยังไม่ประกาศ
ชุดอะไรเธออธิบายสิแองจี้เครื่องเงินเป็นเครื่องเงิน

นางทำมาจากเงินหมดทั้งชุดเลยเหรอ ใช่
ก็ไม่คือหมายว่าที่จังหวัดนี้เขาแบบเครื่องเงินเป็นแบบว่าเชิดชูมากชัดเจนใช่ไหม
เขาก็ทำมาแล้วเธอดูหน้านางสิเปิดเปิดหน้าให้นางเปิดหน้าให้ดูหน่อยได้เปล่า

แต่อย่าไปพูดอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นเสียกำลังใจ
อันนี้ไม่มีปัญหาอันนี้มีปัญหาเพราะการประกวดเนี่ยมันต้องมีได้กับมีไม่ได้ถูกหรือเปล่า
ดังนั้นใครที่มันสวยแล้วมันเด่นมันก็ต้องแน่นอนเราก็ต้องจับตามอง
อันนี้ช่างแต่งหน้าต้องเตรียมไปเองไหมแองจี้ เหรอ ต้องเตรียม ไปเองช่างหน้า ช่างผมเอาไปเอง เตรียมไป เอง ครับ แต่ว่าเขามีสปอนเซอร์ไม่ใช่เหรอ นี่เราบอกนะว่า ในแต่ละปีนี่นะเยอะขึ้นทุกปีเลยนะ นะไม่น้อยเลยนะตั้งแต่ชุดว่ายน้ำมาเลยนะแล้วก็เป็นกระแส หมดทุกอย่าง อืม อ่า ฉันดูไม่เป็นฉันดูนางงามไม่เป็นเกิดในชีวิต ดู จอดดูผู้ชาย ถ้า ผม ผมชอบผม ชอบเมื่อ กี้ไอ้ ไอ้ไอ้ อะไรนะเมื่อกี้ ไดโนเสาร์อะ อันไหนอันนั้นก็เจ๋งนะครับก็เจ๋งแต่ไดโนเสาร์ก็ก็ ขำดีแต่ดู นายงามเป็นไหมอ่า เวน ไดโนเสาร์ ฉันชอบอะไรรู้ป่ะ ฉันชอบนาข้าวที่มีนกบินแบบ แบบแบบ ฉัน ชอบมาก อ้าวไป ฉันดู ไม่เป็น
พาไปเที่ยวดีกว่าอยากชวนไปเที่ยวงานหนึ่งค่ะ
เพราะว่าปีนี้เขาจัดยิ่งใหญ่อลังการกว่าทุกปีกันเลยนะคะ
ถูกต้องนะครับก็เรียกว่าต้องชวนแฟนข่าวใส่ไข่ไปเที่ยวงานนี้กันเลยนะครับ
กับเจ้าภาพงานนี้นะฮะก็คือกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ยกขบวนผู้ประกอบการทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ย
มาออกร้านร่วมกันนะฮะกว่า สี่ร้อย บูธนะฮะ
ไปงานนี้นี่เรียกว่าช็อปเพลินแน่นอนนะครับ
เพราะว่ามีของกินของใช้ให้เลือกเยอะแยะมากมายจริงนะครับ
ทั้งข้าวผักผลไม้
ส่วนคนที่มองหาผลิตภัณฑ์นะฮะจากธรรมชาติผู้ดูแลผิวหน้าผมเนี่ยนะครับ
ก็จัดให้แบบจุดใจเลยนะฮะ
มีให้เลือกทั้งผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเส้นผมก็มีนะฮะ
ผิวหน้าก็มีเครื่องสำอางนะฮะ
ผลิตภัณฑ์สำหรับแม่และเด็กก็มี
ภาชนะแล้วก็บรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติ
รวมถึงเสื้อผ้าที่ย้อมสีธรรมชาตินี่ก็มีเหมือนกัน
ส่วนธุรกิจบริการนะฮะร้านอาหาร
ก็จะยกมาในงานนี้เช่นกันเช่นมีการสาธิตเมนูเพื่อสุขภาพด้วย
ใครที่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจซื้อขายสินค้า
จัดให้มีวันเจรจาธุรกิจนะครับหรือต้องการคำปรึกษาก็มีบริการ
คลินิกให้คำปรึกษาแถมยังมีกิจกรรมเวิร์คชอปให้ด้วย
พูดคุยกับเชฟชื่อดังอีกทั้งมีการสัมมนา
วิชาการจากกูรูชั้นนำนะฮะสายตรงแวดวงเกษตรอินทรีย์
และกิจกรรมอื่นที่น่าสนใจอีกมากมายฮะ
งานนี้ต้องไม่พลาดนะคะชิมชมช็อปนะกันในระหว่าง
ที่สิบสองถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนี้ค่ะ
ตั้งแต่ สิบ โมงเช้าไปจนถึง สอง ทุ่มนะคะที่ฮอลล์
Impact เมืองทองธานีย้ำว่าปีนี้จัดใน Impact เมืองทองธานี
เข้าไปกดไลค์นะคะติดตามข่าวสารได้ใน เฟซบุ๊ก
ครับโทรไปเลยนะฮะหนึ่งห้าหกเก้านะครับ
พักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามิ้งโป๊ะแตกคืออะไร

อะไรกันอีกอะยังไม่จบอีกกับเรื่องนี้

ตกลงท้องไม่ท้องเนี่ยเขาด่ากันทุกวันเนี่ยท้องไม่ท้อง
เอาใบมายืนยันสิเอาใบมายืนยัน

ไม่คนเขาบอกว่าทำไมไม่พูดถึงเรื่องการท้อง
หรือเรื่องการดูแลบ้างลงแต่ขายของทุกวันในไอจีว่ะ

ปั่นดี เออเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันฮะ จริงคุณแม่ไปดูสิ
มิ้งโป๊ะแตกมีแฮชตรงแฮชแท็กกัปตันมิ้งกันด้วยเหรอเธอ

ลองเล่าเรื่องที่มาที่ไปที่มันเป็นยังไงมาก่อน
เอาทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าตอนนี้น้องทั้งคู่มีเรื่องปัญหาเรื่องว่า

อ๋อกัปตันกับมิ้งนางทอง

วันหนึ่งเขาก็มีเรื่องว่าน้องท้องขึ้นมา
แล้วก็น้องกัปตันก็ออกมายอมรับว่าโอเคผมทำท้องก็จากนี้ไปก็จะดูแล
แต่เรื่องว่าจะรับเป็นแฟนหรืออะไรอย่างนี้ก็เรื่องมันจบไป

ก็ตอนนี้แหละคนก็พยายามว่าตกลงท้องไม่ท้อง

ลูกนึกออกไหมแถลงข่าวใหญ่โต
กัปตันกำลังชีวิตกำลังดีกำลังเป็นพระเอกพระเอก
ในที่สุดก็ต้องยอมรับว่าผู้หญิงบอกท้อง

คือหลังจากที่มีการทวิตของหนุ่มกัปตัน
ที่เงียบก็กลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งทุกคนนะฮะนั่งนับสัปดาห์
คือคนก็ว่างจัดไปนั่งนับดูว่าพัฒนาการของเด็กมันกี่เดือนแล้ว
เด็กจะต้องท้องจะต้องออกมาตอนนี้ตอนนี้
หลังจากที่มิ้งประกาศว่าตัวเองตั้งท้องพร้อมกับทวงถามว่า
ไหนไปฝากคันอยู่ไหน
นางก็มาแฮชแท็กกับเธอมิ้นโป๊ะแตกไง

คือผู้ชายก็เริ่มรู้สึกว่าโดนสวมเขาไงเธอ

ผู้ชายรู้สึกว่าตัวเองโง่โดนผู้หญิงหลอก

ไม่ได้สวมเขาแล้วต้องไปมีผัวอีกคน
ผู้ชายรู้สึกว่าอ้าวตอนแรกคุณจะต้อง

ผู้หญิงที่ตัวเองเคยไปกินด้วยตอนสงการ
ป่อง ไปกินแป๊บเดียวป่องเลย

กลับมาฟิเจอร์ริ่งกันในช่วงสงการ
น้ำมันเปียกก็เลยฟิตกันหน่อย

เสื้อมันแนบเนื้อ เออเสื้อมันแนบ

ในที่สุดแม่แถลงข่าวร้องข่มร้องไห้ตอนนั้นบอกโอ้โหผู้หญิงอะไรทำไมสวยจัง

จนมีคนบอกว่าอ้าวมันผ่านไปกี่เดือนแล้ว
องใหญ่หรือยังฝากคันหรือยังอันตราซาวน์หรือยัง
คนเอาง่ายว่างจัดก็ไปนั่งนับดูวันดูเดือนของนาง
ขอเถอะไหนใบฝากคันอยู่ไหน

ใบเสร็จจากโรงพยาบาลอยู่ไหน

ไม่อันนี้เข้าใจแต่ว่ากำลังแปลกใจว่า
สมมุติถ้าน้องเขาไม่ท้องจริงเขาจะกล้าออกมาพูดอย่างนี้เหรอ

ไม่งั้นสังคมฆ่าเขาตายเลยนะถ้าเกิดว่าไม่ท้องจริง

ถ้าผู้ชายจะยอมเป็นหมาเหรอผู้ชายก็แฮชแท็กด้วย
อ้าวก็ลบไปแล้วไงก็ต้อง แต่พูดเธอคิดดู
ถ้าสมมุติวันหนึ่งเธอเป็นผู้ชายอยู่ดีผู้ชายมานั่งด่าผู้หญิงแล้ว
กูโดนหรอกผู้ชายจะกล้าเป็นหมาเหรอผู้ชายเป็นพระเอก

ทิ้งไปแล้วก็ผู้ชายอาจจะได้ข่าวอะไรมาหรือเปล่า
คนก็เลยไปจีรนันมโนแจ่มไง
ไปดูว่าวันนับ เดือนนับท้อง ไม่หรอก มดดำพี่พี่บอกในมุมสมมติถ้าพี่เป็นผู้ชายนะมดดำถามพี่พี่พี่เป็นผู้ชายนะ อยู่ดีวันหนึ่งเนี่ยผู้หญิงบอกว่าท้องใช่
คนนั้นไปแล้วนะอาจจะต้องมีการพิสูจน์นิดนึงว่าท้องจริง
ท้องจะไม่ไปทำศัยกรรมฉันว่าไม่มี
ถ้ารู้ว่าตัวเองมีลูกทำศัยกรรมไหม เขาไปทำมาก่อนท้องหรือเปล่า
เขาบอกว่าท้องอยู่ไปเสริมจมูกมาได้หรือเปล่าคะ

ไหมฮะอีไปเข้าข้างผู้ชายผู้ชายหล่อสิมึงเนี่ย

ผู้ชายไงเห็นผู้ชายหล่อไง
บางคนบอกว่าถ้าท้องจริงเอาผลอันตราซาวมาโชว์

แต่มิ้งกลับบอกว่าคนที่พูดเนี่ยเขาเขายังไม่เห็นอยากดูเลย

หลังจากที่กัปตันทวิตข้อความมิ้งโป๊ะแตก

โกหกเอาดีเข้าตัวโยนขี้ให้คนอื่น
อย่าเจี้ยให้มันมากนะ

ตามด้วยภาพอีโมจิภาพชูนิ้วโป้งคว่ำนะ

โดยเฉพาะการพูดด่าคนอื่นว่าโง่

แล้วจริงไม่ได้ท้องเขาจะกล้าพูดอย่างนี้ได้ยังไง
นี่ไงคือสิ่งที่หนุ่มกำลังคิดเหมือนพี่ม้าเลย ก็เขาถึงคิด
ถ้างั้นมันจะเป็นข่าวเหรอเธอ

ก็ไม่รู้ ทำไมคุณแม่พูดคิดเหมือน
คนใน เขาคงตอนนี้คนในโซเชียลเขาคิดอย่างนี้ อันนี้

ในขณะแบบนี้เนี่ยนะสิ่งที่มันจะคิดต่อไปได้
ก็คือว่าฉันก็กุขึ้นมา

ต้อมคุณต้อมพักก่อน อีบ้า
คืออะไรคะ อันนี้คือพี่นกน้อยนะฮะผู้จัดการของพี่เบิร์ดธงชัย
ฝากบอกมาบอกว่าพี่เบิร์ตดูรายการนี้อยู่

แล้วก็ฝากสวัสดีคุณต้อมเรนโบด้วย

บอกว่าไม่เจอตัวจริงมานานแล้ว

โอ้โหนางบิ้วร่างซะขนาดนั้นก็เลยทีเดียวนะคะ

พอดีช่วงนี้รถพี่เข้าอู่ด้วยสิ

พี่ถอยออกมาสิพี่ซ่อมเสร็จยังอะ

ช่วงที่แล้วเนี่ยเห็นซ่อมปับปับปับปับปับ
นะ ไม่เข้าใจ

สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป